นี่ก็สายยานพญานาคเช่นเดียวกันนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจริงนะคะ

คือเขาจะมีเจ้าของแผ่นเสียงเนี่ยเสียงเพลงที่คนเอาไปร้อง

ซึ่งน้องออฟเนี่ยค่ะบอกผ่านน้องรถเบ้นมาว่า
ผมนี่แหละพี่เป็นสายมูตัวจริงเสียจริง

ตัวเองเป็นสายยานพญานาคตัวจริง
แล้วท่าทางลีลาเขาอ่อนช้อยมากเลยเนอะ
คือสมแล้วนะคะที่เป็นสายันพญานาคนี่แหละค่ะ
ซึ่งหนุ่มอ๊อฟบอกมานะคะว่าเดินสายไหว้องค์ปู่องค์ย่าตลอดค่ะ
โดยเฉพาะตอนไหนเนี่ยค่ะที่มีงานเกี่ยวกับพญานาคนะคะ
ก็จะรีบไปขอพรท่านทุกครั้งแล้วก็เชื่อสุดใจเลยนะคะว่า
ยิ่งไหว้ยิ่งทำให้ตัวเองยิ่งปังดังขึ้น
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงหนุ่มอ๊อฟสุรพลกันหน่อยค่ะ ใน TikTok ก็จะเห็นเยอะหน่อยในพวกเพลงพญานาคสายมูต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
คายด้วยอยู่แล้ว มีขึ้นชื่อลือเรื่องเรื่องแบบบั้งไฟพญานาคมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคพอสมควรก็เลยแบบถูกปลูกฝังมาว่าแบบเราเป็นลูกหลานพญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยออฟก็แบบศรัทธาในองค์พญานาคพอสมควร แน่นอนครับมีการไหว้ขอพรที่แบบคำชะโนดบ้างที่วัดหลวงพ่อพระไสยบ้าง
แล้วก็แบบที่ไหนที่แบบมีพญานาคเกี่ยวกับพญานาคอะไรอย่างนี้

ปฏิโทเอ่ยเห็นหน้าละเซเลยจ้า
เซไปใส่จะเอื้อย เซไปเชียร์ค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังประกวดหมอลำไอดอลอยู่นะคะ
แล้วแม่ก็บอกว่าคนนี้แหละน่าจับตามอง
น้องอ๊อฟสุรพลโอ้โหแฟนคลับแน่น
แล้วรูปร่างเขาดีเห็นไหมเนี่ยเราถ่ายกับพ่อบอสโจด้วย
ปฏิโทษปฏิถัง น่ารักอะ โอ้ยสนิทกับน้องอุ๋งอิงด้วยใช่ไหมคะ

ไม่แน่นะคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะคะ
จิ้นตัวจริงเนี่ย น้องรถเบนท์
นะคะฝากแม่ด้วยนะคะอ้อมอกอ้อมใจ
แน่นอนพี่แจ๊กรีนโดนตกแล้วจ้า
อยากจะไปฟ่อนลำกับเพื่อนหลาย
น่าจะโดนตกนอกจากความสามารถแล้วก็น่าจะเป็นความน่ารักของน้องนี่แหละ เอ็นดูจัง